เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีหลากหลายแง่มุม

ท่ามกลางความเสียใจนะครับต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ความเสียใจต่อผู้สูญเสียนะความเป็นห่วงเป็นใยคนที่บาดเจ็บ

แต่มุมหนึ่งก็คือเรื่องของเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปปฏิบัติงานนะฮะ
อย่างที่เราเห็นกันนะฮะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

จนถึงวินาทีสุดท้ายที่ยิงต่อสู้กับคนร้าย
เมื่อเช้าวันอาทิตย์ที่เก้ากุมภาพันธ์นะครับ
แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเห็นว่า
มีการโพสต์ข้อมูลของแม่ค้าพ่อค้า
บอกว่าเออพอเกิดเหตุเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ไปเคลียร์ร้าน พบสตางค์วางอยู่
ใช่ค่ะก็จะมีกลุ่มเจ้าหน้าที่ที่เป็นกลุ่มกล้วยฉาบอ่า

และนี่ฮะร้านโดนัทมีหนึ่งพันมีแบงค์อยู่หนึ่งพัน
ที่วงแดงเนี่ยท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับทุกผู้ชมครับ

เพราะก่อนหน้านี้มีข้อมูลนะฮะที่เขาไปตรวจสอบกันได้
ดูนี่ฟื๊บเข้าไปนี่กองทัพเดินด้วยทอง

ก็มีเพจข่าวนะฮะ ไทยรู้ที่เขาไปเช็คแล้วเขาเจอ
เขาบอกว่าเนี่ยเป็นแบงค์พันธุ์ของพบตรนะ
เราก็ตรวจสอบแล้วก็สอบถามแล้วนะครับ

ท่านก็ยืนยันว่าใช่ และมีคลิปให้เห็นด้วย

พบตรหยิบโดนัทมากินนะฮะเพราะว่าช่วงนั้นก็โอ้โหอะไรได้ก็ต้องกินก่อนแล้ว
ใช่ ต้องสู้กับคนร้ายทั้งวันทั้งคืนอะนะฮะภารกิจเนี่ยนะฮะสำคัญมากหลังจากนั้นท่านวางเงินทิ้งไว้หนึ่งพันบาทนะฮะอ่า
นายที่ไม่เคยทิ้งลูกน้องของแท้ของเทียมมันดูกันตอนนี้ครับนี่
แล้วก็ไม่ลืมที่จะ ช่วยเหลือประชาชน ว่าหลังเกิดเหตุเนี่ย เดี๋ยวโดนัทเผื่อ พนักงงพนักงานเขาต้องไปเคลียร์ของเนี่ยใช่ไหม ค่ะ
ของหายพนักงานต้องรับผิดชอบของที่หายไปหรือเปล่าไม่รู้
เลยทิ้งไว้ให้นะครับแล้วภาพเมื่อสักครู่นี้จะเห็นมีเจ้าหน้าที่นั่งอยู่กับพื้นเนี่ยนะ
ไม่ใช่ใครที่ไหนนะฮะพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขรองพบตร ระดับรองผบตร.
ถูกต้องกับพลโนตรีสำรานนวลมาภูมิครับการกองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษหนึ่งเก้า
ค่ะ อ่ากินโดนัทไหมคะไม่ทราบเหมือนกัน ไปร่วมปฏิบัติภารกิจกันหมดเลยก็
อาจจะกินก็ได้เพราะว่าปตทอาจจะจ่ายให้ลูกน้องหมดเลย ใช่ไหมฮะ ครับ ใช่ ใช่